หลอนชวนขนลุกเนี่ยมีหลากหลายเรื่องหลากหลายแง่มุมที่เราเล่าสู่คุณผู้ชมฟัง
ไปดูกันหน่อยดีกว่าวันนี้รวบรวมมาฝากแล้วเรื่องไหนจะน่าขนลุกขนาดไหนไปชมค่ะ
พาคุณผู้ชมไปชมหลักเรื่องหลอนชวนขนลุกกันสักหน่อย
แต่ละเรื่องเนี่ยจะขนลุกขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่เรื่องสุดหลอนช่วงกลางวันแสกๆที่โรงพยาบาลเมื่อผู้ใช้ ติ๊กต็อก ท่านหนึ่ง
จับภาพรถเข็นคันนี้เคลื่อนที่เองได้
เคลื่อนที่อย่างกับมีคนนั่งจริงล่ะครับ
ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยไม่ถ่ายต่อแล้วนะขอวิ่งแล้วกรี๊ดไปเลยดีกว่าครับ
คลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์ลงในติ๊กต๊อกของคุณอัธพรหรือคุณฮอนด้า
เป็นเจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์เขาเล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเวลาประมาณบ่ายโมง
ขณะที่เขากำลังทำการเก็บรถเข็นมีลมพัดผ่านปกติ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีรถเข็นสองคันเคลื่อนที่ไปเองแต่ไม่ใช่แบบนี้
ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่เหมือนมีลมพัดไปปกติแต่เขาเนี่ยถ่ายไว้ไม่ทัน
พอเขาเห็นมีลมพัดรถเข็นไปเองจึงอยากถ่ายลงคลิปติ๊กต๊อกเล่นเล่นขำ
แต่ปรากฏว่าคันที่ถ่ายได้เนี่ยมีการเคลื่อนที่เหมือนมีคนนั่งอยู่
ทั้งๆไม่มีใคร โดยส่วนตัวเนี่ยคุณฮอนด้าเองเชื่อว่าก็น่าจะเป็นเพียงลมพัด
แต่พอไปอ่านคอมเมนต์ก็มีความแอบหลอนนิดๆเพราะชาวเน็ตเนี่ยเชื่อว่า
มีพลังงานบางอย่างมาทำให้เกิดขึ้นอีกทั้งยังตาดีไปโฟกัสที่หมายเลขรถเข็น
เพื่อเป็นแนวทางในงวดต่อไป ส่วนเรื่องนี้เกิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่ง
เมื่อกล้องวงจรปิดจับสิ่งปริศนาที่เชื่อว่าเป็นวิญญาณภายในบ้านได้
จะเห็นชัดขนาดไหนไปดูกันครับ
เห็นชัดมากเลยล่ะครับคุณผู้ชมลองสังเกตเงาสีขาวที่เดินผ่านกล้องดูสิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่ง
เจ้าของบ้านมีชื่อว่าคุณเบลซึ่งคุณเบลเล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสี่ทุ่มของวันที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ในตอนนั้นคุณเบลกำลังนั่งสวดมนต์อยู่แล้วน้องหมาที่เลี้ยงไว้ก็เห่าเรียกกันไม่หยุด
ด้วยความที่คุณเบลอยากรู้ก็เลยได้ไปเปิดคลิปจากกล้องวงจรปิดดู
ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นผ่านกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นเงาปริศนาสีขาวกำลังเดินไปมาอยู่ภายในบ้าน
ซึ่งคุณเบลเองก็เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้และเชื่อว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน
หรือเจ้าที่เจ้าทางที่ท่านเนี่ยอาจจะมารับส่วนบุญหรือมาร่วมฟังการสวดมนต์ด้วย
ส่วนคอมเมนต์ของชาวเน็ตส่วนมากก็มีความคิดเห็นคล้ายกันว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในคลิปนั่นก็คือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองปกปักรักษาคนในบ้านและบ้านเรือน
เรื่องนี้เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม